ภัยธรรมชาติก็เริ่มที่จะผ่านพ้นไปบ้างในหลายๆจังหวัดนะคะอย่างที่จังหวัดขอนแก่นค่ะครับ
ในช่วงนี้นะคะพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็พาลูกนะคะ
ลูกหลานไปเที่ยวสวนสัตว์ไปชมความน่ารักของบรรดาสรรพสัตว์น้อยใหญ่กันหน่อย
มาเลยค่ะเด็กๆในจังหวัดของขอนแก่นเนี่ยนะคะสนุกสนานมากทีเดียวนะคะ
กับการที่บรรดาผู้ปกครองก็พาไปท่องเที่ยวที่สวนสัตว์ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวาง
หลังจากพายุเซินกาผ่านพ้นไปแล้วก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะสมาชิกใหม่อย่างเจ้าไฮยีน่า
อันนี้ข้างห้าสีไปดูข้างก่อนก็ได้ข้างก็ข้าง

อยู่ใกล้กันกรงมันอยู่ข้าง

อันนี้เป็นข้างห้าสีก็เป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์ขอนแก่นเช่นเดียวกันนะคะ
คือลูกข้างห้าสีเนี่ยเขาก็จะติดแม่ปีนป่ายกันไปมาตลอดเลย
แล้วที่เห็นนี่ก็คือลิงที่ชอบกินของฟรี
อุ๊ชอบกินของฟรี เหรอลิงพันเนี้ย ลิงอะไรอะครับ อะไรเออ ลิงชิมแกงฟรี มันใช่เหรอ มันใช่สิคุณ เออ กินกลับอย่างเดียว ลิงชิมแปนซีเอามาดูไฮ ชิมแต่แกงไม่กินข้าวใช่ไหม ไม่ใช่
ยีน่าบ้างดีกว่า อันนี้ไฮยีน่านะคะเป็นสัตว์ล่าเนื้อไฮยีน่าก็มีทั้งหมด
ตัวนะคะเด็กตื่นตาตื่นใจชะโงกชะเง้อดูกันไปแต่ว่าไปเที่ยวสวนสัตว์แบบนี้ฝากน้องหนู
หน่อยนะทำตามป้ายที่เขาเขียนไว้นะคะอย่ายื่นมือเข้าไปอย่าไปจับตัวสัตว์นะจ๊ะอันตราย ถูกต้อง โอ้โหเรียกว่าหลังจากเซินกาผ่านไปก็มีแต่เสียงหัว

สุขสนุกสนานนะคะให้กับเด็กและแน่นอนเรื่องของความช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ต่างก็หลั่งไหลมา
มีการทำไอเดียดีหลายอย่างเลยนะ
อย่างที่นี่คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสกลนคร
ต้องชื่นชมพี่ทหารสังกัดมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศรีวราค่ะ
ภายใต้การนำของพลตรีสุพัฒนสนสุขสร้อย
คือเนี่ยค่ะเอารถมอเตอร์ไซค์มาพ่วงข้างแบบนี้
แล้วก็ตระเวนออกไปช่วยเหลือประชาชนแจกจ่ายสิ่งของเพราะว่ามันสะดวก
ชาวชุมชนหนองสนมชุมชนรอบค่ายแล้วก็หมู่บ้านอาริยา๑และ๒
ในเขตเทศบาลนครสกลนครก็ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมมานานกว่าสัปดาห์ค่ะ
โดยเฉพาะพวกอาหารน้ำดื่มก็เลยนี่แหละได้พี่ทหารมาช่วยเหลือนะคะ
มามอบอาหารมามอบเครื่องดื่มอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนถึงบ้าน
แจกกันถึงหน้าบ้านเลยแบบนี้ เรียกว่าเอาไอเดียนะไอเดียดีๆรถพ่วงข้างนี่แหละ ค่ะ
มันสามารถเข้าตรอกซอกซอยได้ง่ายเห็นแบบนี้ผู้ประทับใจ
ผู้ประสบภัยก็ประทับใจเรียกว่าอุ่นใจนะมีทหารอยู่ใกล้ชิด มากันเป็นขบวนเลยทีเดียว
ขบวนใหญ่เลยนะฮะมาไม่ขาดสาย
ชื่นชมทั้งไอเดียการไปช่วยเหลือแล้วก็ชื่นชมการทำงานของพี่ทหารด้วย
ต้องคือถึงแม้ว่าในประเทศไทยเราจะเจอภาวะปัญหาแบบภัยธรรมชาติเยอะมาก
อุทธกภัยอย่างนี้ช่วงนี้น้ำท่วมแต่คุณผู้ชมสิ่งที่เราเห็นได้จากเรื่องนี้
ภัยธรรมชาติต่างก็คือน้ำใจของคนไทยเนี่ยมันท่วมท้นมากกว่าปริมาณน้ำอีกนะ
ถูกต้อง น่าชื่นชมนะครับแล้วก็ อันนี้เห็นด้วย
ยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับที่ยังประสบเหตุอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
เดี๋ยวก็ต้องรอเวลานิดนึงนะครับเจ้าหน้าที่นั้นก็พยายามที่จะเร่งมืออย่างเต็มที่
เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุนั่นเองนะครับ